สิคะ วันนี้เราก็มีเมนูมาแนะนำกัน ด้วยนะสำหรับสายเส้นอย่างก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บที่จะแนะนำนี้นะคะเป็นก๋วยจั๊บโบราณสูตรต้นตำรับยาวนานกว่าห้าสิบปี ก๋วย จั๊บห้าแยกร้านนี้ล่ะค่ะคนเนืองแน่นนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามการันตีความออืมว้าวอื ม โอ้เหรอ ร่อยเพราะขายมานาน
กว่า ห้าสิบ ปีค่ะ เราไปคุยกับสะใภ้เจ้าของร้านคือคุณนิตยาเครือสุวรรณวงศ์อายุ สี่สิบ ครับ
ปีก็เล่าตำนานของก๋วยจับโบราณนี้ให้ฟังค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้คุณปู่คุณย่า
ซึ่งเป็นคนอุบลราชธานีนะคะ
ย้ายรกรากมาที่จังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งเราทราบกันดีว่าอุบลรัชธานีก็ขึ้นชื่อเรื่องของก๋วยจั๊บแบบนี้เหมือนกัน
ก็เลยเอาสูตรก๋วยจั๊บมาทำขายตั้งแต่ปี สองพันห้า
ขายมาจนถึงปัจจุบันคือ สามสิบ ปี
ขายมาถึงสามสิบปีก็คือสองพันห้าร้อยสี่สิบประมาณนั้น
ก็วางมือแล้วก็ให้พี่สาวดูแลต่อ
จากนั้นก็ตกทอดสืบต่อมาถึงสามีของตัวเอง
ที่เป็นผู้ดูแลกิจการรุ่นที่สาม
บวกลบคูณหารแล้วตอนนี้ก็กว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ
พูดถึงความโดดเด่นคุณผู้ชมค่ะดูเส้นเลยค่ะ
เส้นที่นี่จะเป็นเส้นสดทำเองมีความเหนียวนุ่มเฉพาะตัว
ส่วนน้ำซุปทางร้านมีให้เลือกทั้งซุปไก่
ซุปกระดูกหมูและซุปรวมค่ะ
ลูกค้าเขามีหลากหลายเชื้อชาติศาสนาไงคะ
คนเป็นอิสลามก็ทานได้คนที่เป็นโรคเกาะไม่อยากจะกินซุปไก่ก็ทานได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนเครื่องเนี่ยค่ะโอ้ยจัดหนักจัดเต็มตามใจชอบอยากใส่อะไรใส่ไข่หมูสับใส่หมูยอแล้วแต่บอกได้เลย
ราคาก็พิเศษอีกต่างหากพิเศษแค่สี่สิบธรรมดาสามสิบห้าบาท
นี่ราคาเป็นมิตรมากเลยนะคะ
ลูกค้าที่มาทานส่วนใหญ่ก็เลยเป็นนักศึกษาเป็นคนทำงานที่อยู่ระแวกนี้แหละค่ะ
ส่วนเมนูที่เขาสั่งกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นก๋วยจั๊บหมูสับตีนไก่พร้อมกับสั่งโครงไก่ตุ๋นมาทานคู่กันด้วย ได้นั่ง โอ้โห

สุนัขแถวนั้นนี่ร้องไห้ไปเลย

ได้กินกระดูก มันอร่อยอะ นี่ไงเห่าเลย

คุณค่ะวันหนึ่งนี่นะเขาขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละร้อยชามเลยค่ะ
บางคนเนี่ยทานตั้งแต่แบบเป็นเด็กนักเรียนจนโตจนมีฟงมีแฟนหรือมีลูกมีเต้าแล้วก็พามาทานกันเหมือนกันนะคะ
อ๋อเหรอ ใครอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยที่ร้านนี้คุณผู้ชมคะแนะนำเลยว่าไปที่ก๋วยจั๊บห้าแยก
ตั้งอยู่บนถนนนครสวรรค์ติดกับศูนย์แพทย์แผนไทยจำปาสีตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าขายไปยาวจนถึงสองทุ่ม
ส่วนเสาร์จะขายถึงแค่บ่าย๓โมงวันอาทิตยุดนะจ๊ะ
กระเทียมเจียวนิดหน่อย หอม้ เชีย โอ น่า ทานจริงๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้ใครทานเจอยู่ก็อย่าพึ่งนะ
ใจเย็นๆนะคะคุณคือปีเดียวเนี่ยเราทานเจกันแค่ช่วงเดียวเท่านั้นแต่ว่าร้านนี้เขาขายยาวเดี๋ยวหมดเจแล้วค่อยไปทานกันก็ได้